คุณผู้ชมมาตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ

สิ่งที่ต้องตรวจสอบกันก่อนออกเดินทางก็คือเรื่องของสภาพอากาศนะคะ
ติดตามได้ในรู้ก่อนร้อนหนาวค่ะ
สวัสดีครับพรุ่งนี้วันหยุดแล้วนะครับ

หลายคนวางแผนเดินทางท่องเที่ยวทั่วไทยเลยนะครับ
แต่ว่าบางจุดบางพื้นที่ยังคงต้องระวังอย่างต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่าบางจุดยังคงมีฝนภาคเหนือ

ส่วนบริเวณตอนกลางอย่างภาคกลางภาคอีสาน
ฝนจะยังอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวมาตรวจสอบกันหน่อยนะครับ

สังเกตว่าส่วนใหญ่จะมีกลุ่มที่เป็นกลุ่มฝนเนี่ยนะครับ

เป็นกระแสลมที่มีการเคลื่อนที่ผ่านเมืองไทยของเรา

ส่วนอีกหนึ่งกลุ่มเป็นกลุ่มที่มีการก่อตัวเป็นแผงยาวเลยนะครับ

ซึ่งแน่นอนครับสองจุดนี้เองก็เป็นจุดที่คงต้องมาตรวจสอบเป็นพิเศษหน่อยนะครับ

ก็จะมีบทบาทกับเมืองไหนของเรานะครับ
เป็นกลุ่มฝนที่มาจากบริเวณทางตอนบนครับ
เป็นอากาศเย็นอีกหนึ่งระลอกเล็กนะครับที่มีการแผลลงมา
ดันลงมาเอากลุ่มฝนเข้ามาบริเวณตอนกลาง
แล้วก็ไปถึงบริเวณทางตอนล่างของประเทศไทยนะครับ
ส่วนตอนบนก็จะมีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบบ้างบางจุดนะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนบนภาคเหนือตอนล่าง
แล้วก็ภาคเหนือฝั่งที่ติดกับลาวซะส่วนใหญ่
ส่วนฝั่งที่ติดกับพม่าจะสังเกตว่าค่อนข้างโล่งนะครับ
ดังนั้นจึงทำให้สถานการณ์หมอกควันในบริเวณดังกล่าวอาจจะไม่ทุเลาลงเท่าไหร่นะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้คงต้องเฝ้าติดตามเรื่องของความร้อน
ซึ่งจะถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้อากาศนั้นยกตัวได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ
ซึ่งผลพวงมาจากนี่ครับเป็นคลื่นกระแสลมจะสังเกตว่ามีการเคลื่อนที่เข้ามาปกกลุ่มแบบนี้
ซึ่งแน่นอนนะครับว่าใครที่จะใช้ชีวิตเดินทางท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ต่อเนื่องไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้า
ต้องระวังกันหน่อยนะครับก่อนที่อุณหภูมินั้นจะค่อยไต่ระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
จะสังเกตว่าในช่วงตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันอาทิตย์หน่อยนะครับ
บริเวณที่มีฝนตกก็คืออีสานภาคตะวันออกภาคใต้อุณหภูมิในช่วงบ่ายสามซึ่งก็ถือว่าเป็นช่วงที่สูงสุดของวันเนี่ยนะครับ
ยังคงไม่ถึง สามสิบแปด ไม่ถึง สามสิบเก้า นะครับแต่ว่าต้นสัปดาห์หน้านะครับช่วงวันอังคารอุณหภูมิจะค่อยๆไต่ขึ้นแล้วก็มีโอกาสไปแตะ สี่สิบ องศาเซลเซียสจะร้อนแรงแค่ไหนติดตามได้ที่นี่ครับ
รู้ก่อนร้อนหนาวผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ